คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุขโมยกระโจนกันบ้างนะครับ
เพราะว่าเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดเดี๋ยวจะเห็นนะฮะว่าคนร้ายเนี่ยโอ้โหใจเย็นเหลือเกิน
อยู่มาเข็นรถจักรยานยนต์ไป
ซึ่งรถจักรยานยนต์คันนี้ไม่ใช่ของตัวเขานะฮะก็เลยเรียกว่าเป็นขโมยนี่แหละครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดก็เห็นชายรูปร่างผอมเดินตรงไปที่รถจักรยานยนต์คันที่จอดไว้
จากนั้นนะฮะก็เข็นรถออกไปอย่างง่ายดายเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อคืนวันมาคบูชานะฮะ
วันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาวันพระใหญ่แต่ว่ามีเหตุขโมยนะฮะ
นางสาวปริชาติบัวแก้วเจ้าของร้านอาหารญี่ปุ่นข้างร้านเหล้าสุนทรีออริจินัล
ถนนประชาสำรานตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่น
ซึ่งเป็นผู้เสียหายเป็นเจ้าของรถคันนี้แหละครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าเธอได้จอดรถจักรยานยนต์คันนี้ไว้หน้าร้าน
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คือจริงๆเนี่ยก็จอดไว้ตรงนี้เป็นประจำเป็นจุดจอดประจำเลยพอถึงคืนวันมาฆบูชาวันพระใหญ่คือร้าน ค่ะ
แถวนั้นก็ปิดหมดใช่ไหมร้านของเธอเป็นร้านขายอาหารญี่ปุ่นก็ปิดตามไปด้วยทำให้ถนนสายนี้ก็จะเงียบหน่อย
คนร้ายคงอาศัยจังหวะที่ปลอดคนนี่แหละครับ
ลงมือก่อเหตุช่วงกลางดึกเวลาประมาณตีสองยี่สิบ
ใช้เวลาไม่นานแบบมืออาชีพแบบใจเย็นก็เอารถไปได้เลยนะฮะ
กว่าว่าเธอจะรู้ว่ารถหายก็เช้าแล้วล่ะ
ก็เลยนำหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิด
เข้าแจ้งความที่สพเมืองขอนแก่น
พร้อมกับโพสต์ให้ชาวเน็ตช่วยกันแจ้งเบาะแสกันหน่อยนะครับ

อายุใช้งานตั้งสิบห้าปีแล้ว

เพราะเธอก็ใช้ต่อมาจากคุณแม่เหมือนกัน

แล้วก็อยากให้ตำรวจช่วยติดตาม

เรื่องต้นตำรวจนะครับก็แจ้งว่าได้ลงพื้นที่

แล้วก็ไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ดูเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายต่อไปนะฮะ

ดูไอ้สิ่งที่เขาเตรียมมาคือไม่รู้เป็นกุญแจผีหรือเปล่านะ